มีเรื่องราวของเด็กหญิงกระตันยูคนหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
น้องอายุแค่สิบสี่ปีชื่อน้องดาว
คือก่อนทุกครั้งที่จะไปโรงเรียนเนี่ยจะช่วยงานคุณแม่
แล้วก็ออกไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องเอามาขาย
เพราะว่าญาติก็มีการเปิดร้านขายของอยู่
ทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะทุกคนก็รู้จักเธอดี
กระทั่งวันหนึ่งออกไปซื้อของนานผิดปกติ
แม่แปลกใจแถมได้ยินเสียงไซเรนรถด้วย

น้องถูกรถชนเสียชีวิตถูกไฟคลอกด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นวินาทีที่นางอารีชาวัยแม่ของน้องดาวนะคะ
เดินมาเห็นศพลูก
โอ้โหแม่เนี่ยทำใจไม่ได้
ร้องไห้แทบขาดใจเป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ
ญาติญาติก็ต้องคอยประคองคุณแม่ไว้นะคะ
นางอาเรียเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวเนี่ย
มักจะมาช่วยแม่ทำความสะอาดสำนักงานที่ดิน

จะมาช่วยทุกวันก่อนไปโรงเรียน
แล้วก็ไปช่วยขายของด้วยรวมถึงไปซื้อของใช้ที่ขาดเหลือ
เพราะว่าญาติเปิดร้านขายอาหารอยู่ในสำนักงานที่ดิน
วันนี้น้องก็ทำตามปกติแต่แม่ผิดสังเกต
เพราะน้องออกไปนานสักพักนึงได้ยินเสียงรถดับเพลิง
ได้ยินเสียงไซเรนมันผิดปกติ

น้องไปซื้อของ อ๋อที่พี่ขายของที่ดิน ทำงานอยู่ที่ดิน อ๋อ กำลังจะข้าม ไปซื้อของกลับมาแล้ว แล้วหนูก็คิดว่าเสียงอะไรระเบิด หนูก็เอะใจว่าน้องไปนานแล้วหนูก็เลยขี่รถออกมา อ๋อจะข้าม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ที่ถนนประหลโยธินตะบนโคกสำโรง
นายธนพลพุ่มพวงคนขับรถเก่ง

ตัวเขาเองขับมาด้วยความเร็วก็เลยมองไม่เห็นค่ะพุ่งชนอย่างจังจนร่างของน้องเนี่ย
กระเด็นออกมาจากรถเลยนะคะสภาพก็คือน้องยังสวมเสื้อผ้าชุดกีฬาของโรงเรียนอยู่เลยอะ
แล้วก็มีบาดแผลชะกันตามใบหน้าลำตัวเลือดไหลนองพื้นนะคะส่วนรถจักรยานยนต์ของน้องถูกครูด
ไถไปไกลกว่าสามร้อยเมตรแล้วก็เกิด ไฟลุกไหม้เผาวอดทั้งคันเลย
เบื้องต้นร้อยเวรควบคุมตัวนายธนพลคนขับรถเก๋งส่งพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ
ส่วนร่างของน้องดาวก็ส่งให้ทางโรงพยาบาลผ่าชนะสูตรแล้วก็มอบให้ร่างนำกลับไปประกอบพิธีค่ะ